คุณผู้ชมครับจากแคมเปญคาราบาลแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีที่สอง
นะครับขณะนี้เรามีผู้โชคดีได้ทองล้านแรกแล้วนะครับ
เป็นที่เรียบร้อยก็คือคุณเอกนรงสาวิกัลหรือคุณจ้าน
อายุยี่สิบหกปีนะครับคาราบาลเนี่ยจัดรถนะครับ
แสดงให้เห็นว่าคาราบาลจับจริงแจกจริง
แล้วก็เป็นการเชิญชวนคนไทยนะครับให้ร่วมส่งฝามา
เพื่อลุ้นเป็นเศรษฐีทองล้านคนถัดไป
และอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมเรามีผู้โชคดีที่ได้รับมอเตอร์ไซค
จากคาราบาลกันทุกวันนะครับมีผู้โชคดีเนี่ย
อยู่ทั่วทุกภาคเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นระยอง นะครับ
ฉะเชิงเซาจันทบุรีขอนแก่นกรุงเทพมหานคร
แล้วก็จังหวัดอื่นอีกนะครับกระจายอยู่ทั่วไทยครับ
ค่ะกติกาง่ายๆคุณผู้ชมคะจำสามคำเขียนบีบส่ง นะคะ อืม
พร้อมชื่อนามสกุลและเบอร์โทรศัพท์บนกระดาษด้วยลายมือ
ถ้าเป็นฝาคันโซคูณสองให้เขียนคำว่าตับ
พร้อมชื่อนามสกุลและเบอร์โทรศัพท์บนกระดาษด้วยลายมือ
จากนั้นพับใส่ใต้ฝาแล้วบีบให้แน่น
หรือว่าจะหย่อนใส่กล่องชิงโชคที่ร้าน ซี เจ มอร์
ร้านถูกดีมีมาตรฐานและร้านค้าที่ร่วมรายการนะคะ
ขอย้ำนะคะรางวัลย้ำกันชัดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ทองคำแท่งมูลค่าหนึ่งล้านบาทแจกทุกเดือน
ตกแต่งในสไตล์คาราบาลหนึ่งร้อยรางวัลค่ะ
รวมมูลค่ากว่า แปด ล้านบาท อย่าช้านะคะคุณผู้ชม
แจกกันทุกวันและติดตามประกาศผลผู้โชคดีได้ทุกวัน
เช่นกันในรายการตลอดข่าว เก้านาฬิกาสามสิบนาที
ส่งกันมาได้จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
คุณผู้ชมครับดื่มเครื่องดื่มคาราบาลแดงในราคาสิบบาทเท่าเดิม
และเครื่องดื่มใหม่คันโซคูณสองเพื่อนรักนักดื่มนวัตกรรมจากญี่ปุ่น
มีส่วนผสมจากตับ ครูกลูโคโลโนแลคโทนนะครับแล้วก็สารสกัดขมิ้นชันอร่อยสดชื่น
หาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าใกล้บ้านทั่วประเทศนะครับ
ย้ำนะครับย้ำนะครับคาราบาลจับจริงแจกจริงครับ
อยากเป็นผู้โชคดีได้รับทองล้านนะครับ
เหมือนคุณเอกนรงค์นะครับเป็นคนต่อไปแล้วก็รีบส่งฝาคาราบาล
แล้วก็ฝาเครื่องดื่มคันโซคูณสองเข้ามาเยอะเลยนะครับ
ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีด้วยอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณผู้ชมก็รีบส่งมาแล้วกันค่ะ